การการชุมนุมล่าสุดก่อนก็แล้วกัน
วันนี้กลุ่มทะลุแก๊สมาที่แถวแยกดินแดงเหมือนเดิมนะครับ

คุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวของเรา
รายงานสดเข้ามานะครับคุณสุริวัลครับ

ทะลุแก๊สได้มารวมตัวกันที่แยกดินแดง
ตั้งแต่เวลาสิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ

ก็มีการรวมตัวกันของกลุ่มทะลุแก๊สนะคะ
กระจัดกระจายตามจุดต่างของแยกดินแดงนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นตรงใต้ทางด่วนที่จะมุ่งหน้าถนนราชปารพนะคะ
แล้วก็ถนนที่จะไปทางประชาสงเคราะห์ค่ะ
แต่ว่าเมื่อช่วงเวลาสิบเก้านาฬิกาที่ผ่านมานะคะ
คุณภาคภูมิคุณเขมมาสอนค่ะปรากฏว่าได้เกิดเหตุการณ์ขึ้นค่ะ
เมื่อมีรถเก๋งคันหนึ่งนะคะ
ได้ขับมาจอดอยู่ตรงใกล้กับตรงใต้ทางด่วนที่จะมุ่งหน้าไปทางถนนราชปารบ
ทางกลุ่มทะลุแก๊สก็ได้มีการเดินเข้าไปสำรวจนะคะ
แต่ปรากฏว่ามีการแจ้งมีการตะโกนกันนะคะว่าอ่า
มีตำรวจนอกเครื่องแบบนะคะเข้ามาแฝงตัวสังเกตการดูการชุมนุมของกลุ่มทะลุแก๊สนะคะ
ทำให้ทางกลุ่มทะลุแก๊สนะคะมวลชนได้เข้าไปนะคะ
พยายามที่จะเปิดประตูรถนะคะ
แล้วก็ให้ชายที่อยู่ในรถนั่นนะคะได้ออกมานะคะ
ซึ่งก็เกิดความชุลมุนอยู่พักนึงนะคะก็มีการจุดประทัดกันนะคะช่วงนั้นก็
ละมุนกันจนมีคนกรูเข้ามาตรงจุดนี้จุดเดียวค่ะ
ทำให้กลุ่มทะลุแก๊สเนี่ยค่ะได้วิ่งแตกกระจายออกไปนะคะแล้วก็ทำให้รถเก๋งคันนั้นนะคะขับ
ฝ่าฝูงของกลุ่มมวลชนออกไปค่ะคุณภาคภูมิค่ะ
แต่ว่าตอนนี้นะคะถ้าเราเห็นภาพ
เดี๋ยวตัดดูภาพสดเลยค่ะคุณภาคภูมิเขมสอนค่ะเนี่ยค่ะ
ก็มีจุดปะทะจุดประทัดกันเป็นระยะระยะ
แล้วก็มีเสียงบึ้นรถนะคะ
ก็ยังรวมกลุ่มกันเป็นกลุ่ม

แต่ว่าก็ถือว่าวันนี้เนี่ยจุดนี้เป็นจุดหลักเลยนะคะ
ที่ทางกลุ่มทะลุแก๊สเนี่ยได้มารวมตัวกัน
แล้วก็บางส่วนเนี่ยค่ะได้ขับรถวนไปทางถนน
ที่จะมุ่งหน้าบ้านพลเอกประยุทธ์นะคะ

ก็ยังไม่ได้เคลื่อนขบวนไปไหนนะฮะ

นี่เป็นสถานการณ์การชุมนุมล่าสุด
ความจริงวันนี้ก็มีชุมนุมกันที่แถวหน้ารัฐสภาด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะกลุ่มทะลุฟ้ากับกลุ่มทะลุแก๊สค่ะคุณผู้ชมคะ